หนังใหญ่เป็นมหรสพที่ให้ความบันเทิงกับคนในสังคมมาแต่โบราณอย่างน้อยตั้งแต่สมัยอยุธยา
โดยหนังใหญ่เป็นการแสดงหรือที่เรียกว่าเป็นมหรสพชั้นสูง
ที่รวมคุณค่าทางศิลปะในหลายด้านไว้ด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นความงดงามทางด้านหัตถศิลป์ในการออกแบบและแกะสลักลวดลายลงบนผืนหนังเป็นตัวหนัง
คุณค่าทางด้านหน้าตสินในการเชิดตัวหนัง
คุณค่าทางด้านคีตสินจากดนตรีที่ใช้บันเลงประกอบการเชิด
และคุณค่าทางด้านวรรณสินจากเนื้อเรื่องบทภาคบทเจรจา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน